คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราไปตรวจสอบเรื่องนี้ให้เพราะคนเห็นภาพแล้วตกใจมากนะคะ
อยู่ดีมีผู้ชายคนหนึ่งหมดสติอยู่ค่ะที่บริเวณทางเข้าตลาดบางประกอบ
แล้วผู้ชายคนนี้มีข้อมูลเบื้องต้นว่าเพิ่งเดินทางมาจากที่สมุทรสาครที่มหาชัย
แล้วไปจับตัวเนี่ยโอ้โหตัวร้อนอุณหภูมิประมาณ สามสิบเจ็ดจุดแปด องศาเซลเซียส
คนกังวลค่ะว่าเอ๊ะผู้ป่วยโควิดสิบเก้าหรืออะไรหรือเปล่าเนี่ย
นี่นะคะเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากศูนย์กู้ชีพบุรณะว่าผู้ชายคนนี้หมดสติไปเลยนะคะ
ที่ทางเท้าทางเข้าตลาดบางประกอบค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองไปดูภาพหน่อยค่ะ
มาสองน่าจะเป็นสองต่อ ตอนนี้กำลังสืบอยู่ตอนนี้ชุดเอราวันออกมาแล้วฮะ

ก็นี่แหละค่ะตามข้อมูลในคลิปนี้เลยบอกว่าผู้ชายคนนี้มาจากอำเภอมหาชัยจังหวัดสมุทรสาคร
นั่งรถโดยสารประจำทางสายหนึ่งศูนย์
พอลงรถที่หน้าตลาดบางประกอบหมดสติลงไปนอนเลยนะคะ
กู้ชีพตรวจวัดอุณหภูมิอุณหภูมิสูงถึง สามสิบเจ็ดจุดแปด องศา

ก็เลยต้องประสานเจ้าหน้าที่ศูนย์เอราวัน
รับตัวส่งโรงพยาบาลบางจาก
แล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตราชบุรณะ
ไปฉีดล้างทำความสะอาดที่บริเวณทางเท้า
ที่บริเวณทางเข้าตลาดบางประกอบนะคะ
จากการตรวจสอบรู้แล้วนะคะว่าผู้ชายคนนี้คือใคร
ผู้ชายคนนี้เป็นชาวจังหวัดชุมพร
ชื่อว่านายจีรศักดิ์อายุสี่สิบสี่ปีค่ะ
ไปตรวจสอบเรื่องนี้นะคะไปที่ตลาดบางประกอบเลย
ไปคุยกับวินรถจักรยานยนต์รับจ้างที่อยู่หน้าตลาดกลุ่มนี้ค่ะ
พี่วินเขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบหก ธันวาคมนะคะ
มีข้อมูลยืนยันมาแล้วว่าผู้ชายคนนั้นไม่ได้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ

ปรากฏว่าเป็นลักษณะของการเมาค่ะ
เมาแล้วก็หมดสติ
นั่งรถประจำทางสายหนึ่งศูนย์ห้ามากับเพื่อนเพื่อนคนไทยด้วยกันนั่นแหละ

ล้มตัวลงนอนแล้วแบบนอนไปเลย
เมาแบบเมาสลบน็อกไปเลยอะค่ะ

แล้วก็อุณหภูมิที่ตัวด้วยความเมาเหล้าด้วยไงคะ
ตัวจะร้อนนอนตากแดดอากาศร้อนอีก
อุณหภูมินู่นเลย สามสิบเจ็ดจุดแปด องศาเซลเซียส

มาจากตัวผู้ชายคนนี้ค่ะกลิ่นเหล้ามาเลยอะค่ะ

พอจนตรงแบบว่าเขาเอาผ้าขาวปูรองไงแล้วก็เอาร่มกลาง
พอมันในโซเชียลมันเห็นปุ๊บ

เพราะว่ามันเมาเหล้ามาก

เขาหมดสติไปนอนตรงราวเหล็กอะครับ

ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่าตัวเขาเมาเหล้าร้อยเปอร์เซ็นต์

นี่นะคะคือคนที่เห็นคลิปนี้แชร์คลิปนี้
เขาก็กังวลใจ ว่าโควิด สิบเก้า หรือเปล่าไม่กล้าไปเดินตลาดบางประกอบเลย ครับ
แต่ยืนยันแล้วนะคะว่าเขาแค่เมานอนแล้วก็สลบหลับไป
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโควิดสิบเก้านะคะ
แม่ค้าที่เขาขายของอยู่ที่บริเวณตลาดบางประกอบ
เขาก็บอกว่าคนไปแชร์กันเยอะคนก็กังวลใจอะค่ะ
แต่ยืนยันแล้วว่าผู้ชายคนนี้ไม่ได้กินข้าวแล้วกินเหล้าไปเยอะ
หมดสติสลบไปอากาศร้อนด้วยนะคะ
ตอนนี้สบายใจได้นะคะเพราะว่าผู้ชายคนนั้นไม่ได้ป่วยโควิดสิบเก้า
บวกพื้นที่ดังกล่าวตลาดบางประกอบเนี่ยเพื่อความสบายใจของทุกคน
เจ้าหน้าที่ก็ไปฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ
เขาเมาสุราแต่เพื่อนเขาอะยืนยันอยู่ที่ป้ายรถเมย์แต่เราไม่รู้ว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ถ้าเรารู้
มันเป็นเรื่องใหญ่อย่างเงี้ยเราก็ให้เขาถ่ายวิดีโอไว้แล้วใช่ไหมยืนยันเพื่อว่า คุณเมาเหล้าแต่คุณอย่ามามั่วว่าคุณเป็นอย่างง้นอย่างงี้เหมือนเหมือนข่าวว่ามหาชัยอะมันมีเรื่องใหญ่อุ้ยเรื่องนี้ คุณสนุกแต่กูไม่สนุกกับมึงเมื่อวานไม่มีคนจะเดินตลาดคุณรู้ไหมค่าตลาดเท่าไหร่เราต้องกิน
นี่นะคะเวลาแชร์ข้อมูลแล้วมันส่งผลกระทบ
พี่พ่อค้าแม่ค้าที่ขายของเขาบอกว่า
ผู้ชายคนนั้นยืนยันแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าไม่ได้ป่วยโควิดสิบเก้า
แค่เมาแล้วสลบไปแล้วทีมข่าวของเราก็ตรวจสอบ
ให้อีกทีตรวจสอบไปถึงโรงพยาบาลเลยนะคะ
ที่พาตัวไปโรงพยาบาลนะคะปรากฏว่า
ผู้ชายคนที่อยู่ในคลิปคนนี้ที่เจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลอะ
หนีออกจากโรงพยาบาลด้วยเพราะนำส่งโรงพยาบาลเอกชน

กลัวแพงเหรอก ลัวแพงแล้วก็โรงพยาบาลตรวจให้แล้ว

ทางตลาดเองเขาก็ยืนยันว่าเขามีมาตรการเข้มงวดนะคะ
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
ตลาดบางประกอบไม่ได้มีผู้ป่วยอะไรเลยนะคะ
แชร์คลิปนี้ไปก็อย่าตื่นตระหนกนะคะ
ทีนี้ค่ะถ้าเจอคนในลักษณะป่วย

เชื่อว่าพอเห็นอยู่กับหน้าหลายคนก็ตกใจแหละ
ในแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบค.
ก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งตกใจ
เบื้องต้นถ้าเห็นอะไรแปลกคนป่วยลักษณะแปลก

เขาฝึกมาแล้วเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย คน
ที่จะสามารถช่วยเหลือในสถานการณ์ลักษณะแบบนี้ได้นะคะ
แม่แต่ก็ชัดเจนแล้วนะฮะตรงนี้นะครับ